ที่จะพาไปดูเจ้าแมวตัวนี้นะคะ
แมวตาสองสีวัยสี่เดือนอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าจะเป็นแมวตาเพชร
และก็จะนำโชคลาภมาให้เจ้าของด้วย
ตามดูพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
นี่แหละค่ะแมวตาสองสีตัวสีขาวเพศเมีย
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าไว้นะคะ ไว้มาจากภาษาอังกฤษ ครับ
ก็ตามสีของเขานั่นแหละ สีขาว ขาว อืม

อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

นางสาววิจิตราเตือนวิระเดชค่ะ
อายุสี่สิบเก้าปีเขาเป็นเจ้าของบ้าน

ตอนเดือนเมษายนเนี่ยมีแมวท้องแก่มาตกลูก
รังไม้บริเวณหลังบ้านสี่ตัว

เธอก็เลยนำแมวแล้วก็ลูกแมวมาเลี้ยงในบ้าน

ลูกแมวสองตัวมีดวงตราสีแปลก

เป็นสีฟ้าทั้งคู่เลยส่วนอีกตัวเนี่ย

ข้างขวาเป็นสีเหลืองอย่างนี้ฮะ
และเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลด้วยนะ

มีคนงานของลูกแมวที่มีดวงตาสีฟ้าทั้งคู่เนี่ยนะคะ

เธอก็เลยให้ลูกแมวตัวนั้นไป

มีอายุได้ราวสี่เดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่กำลังในวัยน่ารักเลย

บอกอีกนะคะเพื่อนบ้านมาเห็นเจ้าไหวเนี่ย

ไม่เคยเห็นแมวตาสองสีเนี่ยบ่อยนัก
บางคนเชื่อว่าน่าจะเป็นแมวตาเพชรที่มาให้โชคลาภแก่คนเลี้ยงค่ะ

เพราะว่าการค้าขายที่ทำอยู่ก็ถือว่าไปได้ดีนะคะ
ทั้งปั๊มน้ำมันหลอดทั้งสวนยางพาราทั้งสวนปั๊มน้ำมัน

บ้านเลขที่หนึ่งสองหกนะเมื่อกี้นะ